พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
เป็นทางขึ้นเขาพับผ้าค่ะแล้วจุดนี้มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่นะคะ
ครอบครัวนี้บอกว่าอยากจะร้องเรียนขอความเป็นธรรม
เพราะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนนี้ผ่านไปแล้วหกเดือน
ถูกรถยนต์พุ่งเข้าชนแล้วสามครั้ง
แม่ได้รับบาดเจ็บตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาทำอะไรก็ได้มาช่วยแก้ไขปัญหาหน่อยนะ
บอกเดือดร้อนมากตอนนี้กลัวถึงขั้นภาวะเลยนะ
เพราะเป็นช่วงฝนตกด้วยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนะคะ
นางสาวจันจีราโสลิกี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเจ้าของร้านขายของชำนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายตรังพัทธลุง
ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง
จุดนี้เป็นทางขึ้นเขาพระภาคค่ะ
เธอพาผู้สื่อข่าวนะคะไปดูสภาพบ้าน

ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุล่าสุดก็คือรถกระบะแหกโค้งพุ่งมาชนบ้าน

บ้านพังเสียหายสินค้าเสียหายไม่ได้ขายของเลยนะคะ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
นับเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะในรอบสามเดือน
แต่ครั้งล่าสุดไม่มีใครได้รับอันตรายหรือเสียชีวิตบาดเจ็บอะไรใดเนี่ยนะคะ
แต่นางสาวจันจิราเล่าให้ฟังว่าอุบัติเหตุครั้งแรกเกิดขึ้น
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครั้งนั้นบ้านพังเสียหายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
มาค่ะครั้งที่สองเกิดขึ้นยี่สิบสองมิถุนายน
รถมาพุ่งชนที่ร้านขายน้ำส่งผลให้แม่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้แม่ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว
โดยไม่มีการช่วยเหลือเยียวยาแต่อย่างใดและล่าสุดก็มาเกิดขึ้นอีก

หลังเกิดเหตุทุกคนในบ้านตอนนี้หกเดือนสามครั้งเนี่ย หวาดภาวะ
กลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย
ฝนตกถนนลื่นนะคะและรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
สังเกตเห็นว่าทุกคันขับด้วยความเร็วค่อนข้างสูง
ทำให้ตอนนี้มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาคืออยากจะย้ายบ้านหนีเลย
แต่บ้านหลังนี้ก็เป็นจุดค้าขายเป็นจุดที่หารายได้เลี้ยงครอบครัวนะคะ
ดังนั้นเธอก็เลยอยากจะขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นวางแท่นแบรีเออร์
ไม่ให้รถพุ่งเข้ามาชนบ้านเธอได้ไหม
หรือว่าจะเป็นการติดป้ายเตือน
และให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ในเรื่องของการตรวจจับความเร็วเพราะว่ารถยิ่งเร็วเท่าไหร่
ความเสียหายจากอุบัติเหตุยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ
ซึ่งจุดนี้เธอบอกว่าเป็นช่วงทางโค้งถึงบ้านเธอพอดีเนี่ยนะ
และพอมีฝนตกน้ำจะท่วมขังในบางจุดด้วย
รถอาจจะเสียหลักได้ง่ายเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้ได้มีการเอาภาพมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
แต่ถือว่าเป็นความเดือดร้อนเลยนะหกเดือนผ่านไปเนี่ยสามครั้ง